นี่ก็เป็นเรื่องในครอบครัวแต่ว่าค่อนข้างจะสะเทือนใจ
คุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดปีไปข่มขืนหลานสาวแท้อายุหกขวบเรียนอยู่อนุบาลสอง
ทำมานานร่วมหลายปีก่อเหตุมาแล้วประมาณสักห้าครั้ง
เขาบอกว่าเขาเลิกกับเมียมาสิบปีเขาเลยเหงา

เห็นหลานหน้าตาดีก็เลยเกิดอารมณ์

ขวบอนุบาลสองคุณผู้ชมเด็กอวัยวะเพศฉีกขาดเลย
อันนี้คือลุงกับหลานนะครับ
ตำรวจภูทรห้างฉัดจังหวัดลำปางลงพื้นที่ไปที่ตำบลปงยางคก

ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีไปข่มขืนกระทำชำราวหลานสาวแท้
วัยเพียงหกควบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสอง
ตอนไปจับกลุ่มเนี่ยไปเจอที่บ้านพักซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของน้องผู้เสียหายไปเพียงยี่สิบเมตรเท่านั้นครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกเนี่ยเคยบ่นน้องเคยบ่นบอกว่าเจ็บ
ปวดอยู่ที่บริเวณอวัยวเพศหลายต่อหลายครั้ง
แล้วพอไปปัสสาวะก็จะปวดแสบปวดร้อน
ตอนแรกทางญาติก็ยังไม่เอกใจคิดว่าเด็กนั้นจะเป็นแผลอักเสบจากการหกล้มตามภาษาเด็กหรือเปล่า

แต่ว่าระยะหลังเอ๊ะทำไมมีเลือดออกมาจากอวัยวะเพศด้วย
มีแผลฉีกขาดด้วยก็เลยเค้นถามความจริง
น้องก็บอกมาบอกว่าลุงล่อลวงไปข่มขืน
ก็เลยไปบอกกับผู้ปกครองกันแล้วก็แจ้งตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
รู้จักกับเด็กหญิงมานานเพราะเป็นญาติกัน

แล้วเขาทำแบบนี้ในห้องนอน
ทำมาแล้วห้าครั้ง แล้วอ้างว่าเด็กสมยอม โอ้ยเด็กหกขวบจะสมยอมได้เหรอคะ เด็กอนุบาลสองใครจะไปสมยอมให้ลุงทำแบบนั้นนะฮะเด็กหกขวบแล้วลุงบอก
ผู้ต้องหายังบอกอีกว่าไม่เป็นไรพร้อมชดใช้กรรมในคุก
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเลิกกับเมียมาสิบปีก็เลยเหงา
พอเห็นเด็กหน้าตาดีน่ารักน่าเอ็นดูก็เลยก็เลยเกิด

จากนั้นตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดี
แต่ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่าต้องรอให้ทางด้านของสหวิชาชีพเนี่ยไปร่วมสอบปากคำเด็กกับญาติก่อนนะฮะ
ส่วนเด็กตอนนี้ญาติพาไปให้แพทย์ตรวจสอบร่างกาย
พบว่าอวัยวะเพศฉีกขาด
ก็เลยเก็บใบรับรองแพทย์ไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับลุง
ที่ก่อเหตุข่มขืนหลานแท้ของตัวเองนะครับ
เข้าคุกไปหายเหงาแน่นอนนะคะเพื่อนร่วมเยอะเลยทีเดียว